มาดูเหตุการณ์นี้กันค่ะมีคนไปพบศพคุณยายท่านหนึ่งอายุหกสิบสองปี
ท่านก็เสียชีวิตปริศนาที่บ้านของท่านนะคะแล้วก็สภาพตอนที่มีคนไปเจอเนี่ย
ก็คือศพเนี่ยถูกสัตว์รุมนะคะ กัดแทะนะคะตรงท่อนแขน
ซึ่งก็กำลังพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตอยู่นะคะ
นางสมศรีแซ่โง่อายุหกสิบสองปีหรือป้าเล็กค่ะที่ถูกพบเป็นศพ
อยู่ข้างพงหญ้าในบ้านพักหลังหนึ่งกลางซอยสาธุประดิษฐ์ สี่สิบเอ็ด ที่ยานาวากรุงเทพ
สภาพศพก็คือมีแผลถูกคมเขี้ยวสัตว์ไม่ทราบชนิดกัดแทะที่ท่อนแขนข้างซ้ายตั้งแต่ข้อมือถึงข้อศอก
แล้วก็ตามร่างกายก็ยังพบร่องรอยถูกกัดแทะอีกหลายแห่งเลยค่ะผู้ที่พบศพเนี่ยก็คือลูกชายนะคะ
พบเป็นคนแรกเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ลูกชายบอกว่าแม่ชอบดื่มเหล้าทุกวัน
แล้วแม่ก็มีโรคประจำตัวด้วยค่ะก็คือเบาหวานกับความดันแต่ช่วงนี้อากาศร้อน
แม่อาจจะช็อกหมดสติแล้วก็เสียชีวิตแล้วสุนัขที่เลี้ยงไว้เจ็ดตัว
แล้วรวมถึงสัตว์เลื้อยคลานอื่นก็อาจจะเข้ามาแทะกัดกินนะคะ
ส่วนพ่อเลี้ยงนะคะคือนายเกษมสุรวดีอายุหกสิบสองปี
ที่อยู่กินกับแม่มานานกว่าสามสิบปีเกือบสองสัปดาห์ก่อนเนี่ย
มีปากเสียงกันแล้วพ่อเลี้ยงก็หายหน้าไป
ไม่สามารถติดต่อได้อีกค่ะ
ก็ไม่สามารถปักใจได้ สงสัยอยู่อย่างเดียว ครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปที่วัดดอกไม้
เขตยานวานะคะซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศพนะคะ
วันนี้ก็มีสวดพระอภิษฐรรมคืนแรก

แล้วเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน
พี่สาวมาหาที่บ้านพระรามสองก็มาพักผ่อนตามปกติ
ไม่ได้พูดถึงสามีหรือปัญหาส่วนตัวอะไรให้ฟังนะคะ
จนตอนสายวันอาทิตย์ที่สามสิบพี่สาวขอกลับบ้าน
บอกว่าห่วงสุนัขทั้งเจ็ดตัวเพราะไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้ว
ก็เลยให้หลานไปส่งที่หน้าป้ายรถเมย์
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ข่าวอะไร
มารู้พี่สาวเสียชีวิตเมื่อคืนนี้นะคะ

เพราะว่าอย่างพี่เขยเนี่ย
เขยกับพี่สาวก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันและไม่เคยมีปัญหากัน
พี่เขยส่วนใหญ่จะไปทำงานต่างจังหวัด
แล้วก็ส่งเงินมาให้พี่สาวนะคะ
ก็เสียใจกับการจากไปอย่างกระทันหันค่ะ
แกบอกว่าแกเวียนหัวอยู่
แกมาบ่นอยู่สองวันสองสามวันแล้ว
ว่าเวียนหัวเวียนหัวอยู่ฉันไม่รู้เป็นอะไรเวียนหัว

นิดหน่อยกินธรรมดาจิตเป็นกระสายแค่นั้นเอง
แก้วแกไม่ได้ขนาดนั้น

แล้วแกเวียนหัวความดันนี่มันมีอยู่แล้ว

แต่เราคาใจตรงที่ว่าแกวูบมากกว่า

ใช่แล้วถ้ามีคนเห็นอาจจะรอดไง
ให้น้ำหนักว่าเมาหมดสติแล้วเสียชีวิตค่ะ
ส่วนบาดแผลที่พบตามร่างกาย
ก็คาดว่าเกิดมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพศพ
เพราะว่าก่อนหน้านี้อากาศก็ร้อนจัดฝนตกหนักด้วยศพก็เปลี่ยนสภาพเร็ว
รวมถึงในบ้านเลี้ยงสุนัขเจ็ดตัวก็อาจจะกัดแทะศพนะคะ
ซึ่งตอนนี้ยังรอผลชนสูตรจากแพทย์
เพื่อยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เหตุการณ์ต่อไปนี้ก็น่าเวทนาคุณผู้ชมครับ
ผู้หญิงอายุยี่สิบแปดนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนอยู่ที่ระยองครับคุณผู้ชม
คือกู้ภัยมาถึงแล้วทำอะไรไม่ได้ทำไมอะ

แมวเจ้าของนะครับมันเฝ้าอยู่ตรงนั้นไม่ยอมห่างเลย
ต้องขอให้ญาตินะครับญาติของผู้ตายเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกมาจับมันใส่กรงหน่อย
อยู่ในกรงแล้วถึงเจ้าหน้าที่ถึงทำงานได้คุณผู้ชมฮะ
แมวของผู้ตายนะครับมันนอนเฝ้าศพอยู่ไม่ห่างเลย
เจ้าหน้าที่ต้องขอให้ญาติมาจับมันใส่กรงหน่อยจะได้เข้าไปตรวจสอบศพของผู้ตาย

ตำรวจเนี่ยสพบ้านค่ายจังหวัดระยอง
กับกู้ภัยสว่างพรจุดบ้านค่ายรีบไปตรวจสอบเลย
ผู้เสียชีวิตนะครับเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบแปดปี
นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนในบ้านหลังหนึ่ง
หมู่ห้าตะบนตาขันอำเภอบ้านค่าย
ที่เกิดเหตุนะครับญาติญาติกำลังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวมณฑาการถมเขียวอายุยี่สิบแปดปีครับ

เจ้าหน้าที่จะเข้าตรวจสอบศพก็กลัวนะฮะ
เพราะว่าอะไรแมวเนี่ยมันเฝ้าไม่ห่างนะครับ
จนกระทั่งญาติต้องจับออกไปถึงจะทำงานได้อย่างที่ผมนำเรียน
นายสมจิตคงประเสริฐอายุหกสิบเอ็ดปีลุงของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
คนที่มาเจอเนี่ยก็คือแม่ของหลานนี่แหละมาตอนทุ่มนึงแล้ว
ช่วงเช้าก็ยังเจอหลานปกติดีกระทั่งมาเจอเสียชีวิต

ตำรวจนะครับก็รวบรวมหลักฐานแล้วก็ส่งศพชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
และวันนี้วันนี้ผู้สื่อข่าวนะครับลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
บ้านปิดเงียบไม่มีใครอยู่ครับ
สอบถามบ้านข้างเคียงก็ได้ข้อข้อความข้อมูลบอกว่า
ญาติญาติเนี่ยไปอยู่วัดกันเพื่อทำพิธีลดน้ำศพให้น้องแพร่
นะครับผู้เสียชีวิตแต่ก็ไปเจอนี่ครับไอ้แมวเนี่ยฮะน้อง
ที่น้องแพร่เนี่ยนะครับเอาไว้ในกรง

เขาว่ามันน้ำตาซึมเหม่อลอย
มองซ้ายมองขวาคาดว่าจะหาเจ้าของ
แมวตัวนี้ชื่อใจแอ้นครับนะครับนอกจากนี้
แม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลมันต่อเอง
นะครับเพราะรู้ว่าเป็นแมวที่ลูกสาวรักมาก
ขนาดแม่จะตีลูกสาวยังไม่ยอมเลย
นะครับคุณแม่เล่าพร้อมกับร้องไห้ออกมา
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตนะครับคุณแม่บอกว่า
ผลชนสูตรระบุว่าลูกสาวเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารครับ
นะครับก็สอดคล้องว่าลูกสาวเคยบ่นว่า
ปวดท้องปวดท้องให้คุณแม่ฟังครับ